ไทยลา

กลับมาในช่วงนี้ก็มีเรื่องราวที่น่ายินดี
จากหนึ่งแต้มของทีมไทยในเกมแรก

เรื่องนี้เรื่องดีเรื่องนี้ก็คือเรื่องของทีมชาติชุดใหญ่ก็ใช้คำว่าจ่อแล้วกัน
เพราะว่ามันเหลืออีกอีกอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์น่ะถ้าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ให้เก้าสิบเก้าจุดเก้า เก้า เลย อีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยอะ
คือโอกาสมันสูงมากหลังจากที่คู่แข่งสำคัญก็คือ
คือคูเวทเนี่ยจริงถ้าเกิดว่าไทยเข้าที่สองเนี่ยต้องวัดกับเขานะ
ครับ ฉะนั้นคูเวทเนี่ยพอโดนปรับแพ้ โดยการที่ฟีฟ่าเขาก็ปรับแพ้ให้แพ้พม่าศูนย์ อืม
ต่อสามนะครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมันแข่งไม่ได้เขาก็โดนฟีฟ่าแบนไปก่อนแล้ว
จากการโดนรัฐบาลแทรกแซงดังนั้นเกมพวกนี้ก็มีผลหมดปรับเป็นแพ้หมดด้วยสกอร์ตามนี้
เพราะฉะนั้นผลการแข่งขันก่อนหน้านี้แต้มที่มีอยู่ สิบ แต้มมามี
แต่หลังจากนั้นอีก สอง นัดที่เหลือ สองสาม นัดที่เหลือเนี่ยก็คือถูกปรับแพ้ ศูนย์สาม หมดอะไร
ครับปรับแพ้ตามกฎดังนั้นเนี่ยก็ดูหน่อยแล้วกันว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ย
ที่เขาบอกว่าเหลืออีกนิดนึงเนี่ยว่าจะเข้ารอบยังไงเนี่ยก็ดูจากเงื่อนไขที่เราทำเอาไว้แล้วกัน

ลองดูนะครับในกราฟิกก็มีเตรียมเอาไว้ให้แล้ว
มีสองเงื่อนไขเงื่อนไขแรกคือเป็นแชมป์กลุ่ม
อันนี้คือเงื่อนไขที่อยู่ในกลุ่มของตัวเอง

ทุกคนรู้อยู่แล้วก็คือการไปเจออีรักษ์วันที่ยี่สิบสี่มีนาเนี่ยก็คือไม่แพ้

ถ้าเกิดว่าสมมุติว่า ยี่สิบเก้า มีนาอีก ห้า วัน
ต่อมาถ้าแพ้ปุ๊บวันที่ยี่สิบเก้าก็ไปลุ้นให้อีรักษ์ไม่ชนะเวียดนาม
ซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้เพราะว่าเกมแรกเนี่ยเวียดนามก็ยังเสมออิรักแบบน่าชนะในบ้านตัวเอง ใช่
ที่ผมบอกเนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่จริงแล้วเนี่ยประมาณสักสิบกว่ากรณีได้
เขาจะลุ้นนะครับในการไปจบที่หนึ่งกับทางออสเตรเลีย
ซึ่งเราจะไม่เหนื่อยเพราะถ้าเกิดว่าอย่างน้อยเนี่ย
เสมอกันแต้มก็ไม่เท่าไทย
เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าจอแดนเขาชนะบังกลาเทศเกมนี้
แล้วเขาไปแพ้ไปเสมอทางออสเตรเลียหรือชนะเนี่ย

ผมนับเรียบร้อยแล้วคือแต้มของออสเตรเลียเป็นรองไทย
นี่แหละคือวิธีการที่ต้องลุ้นให้จอแดนชนะบังกลาเทศ

ลาเทศเป็นทีมดับสุดท้ายซึ่งไม่มีลุ้นแล้ว

เพราะว่ามันในแง่ของทางปฏิบัติยังเป็นไปได้ไง

แพ้เสร็จปั๊บเนี่ยจอแดนก็ตัดผลของบางลาเทศไป ค่ะ
แล้วต้องไปลุ้นชนะออสเตรเลีย
เพื่อที่จะเข้ารอบเป็นที่สองเป็นที่สองของกลุ่ม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเขาแพ้บังคลาเทศปุ๊บเนี่ยผลการแข่งขันของบังคลาเทศจะไม่นับเกมหนึ่ง
แล้วนับแล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยพอไปชนะทางออสเตรเลียเขาจะมี สิบสาม คะแนนเท่าไทยครับพี่วี
นี่แหละคือปัญหาถ้าเกิดไทยดันแพ้อีรักษ์ไปมีสิบสามแต้ม
ลูกได้เสียของไทยจะต้องถอยลงเพราะดุยรักยิงเช่นเดียวกัน
ลูกได้เสียของทางจอแดนจะบวกขึ้นจากการยิงออสเตรเลีย

ถ้าดันไทยแพ้ศูนย์สามแล้วทางจอแดนไปยิงออสเตรเลียสามศูนย์ขึ้นมา
แล้วบวกกันประตูได้เสียดันเยอะกว่านี้ไทยร่วงนะครับ
ข้ามกลุ่มต้องนับข้ามกลุ่มแล้ว
คือสถานการณ์แบบนี้ถ้าเกิดอธิบายให้ฟังเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณลองกลับไปดูตารางคะแนนแล้วลองคิดตามผมเนี่ย

อย่าให้จอแดนไปแพ้บังกลาเทศแบบพลิกล็อก

เนี่ย กาตาร์จะเห็นว่าจอร์แดนนี่จัดจ้านมากนะฮะ เยี่ยมเลย ครับ อ่า
เยี่ยมเลยซึ่งจอแดนเนี่ยเขาก็แพ้เราในเอเชียนเกม
ที่เกาหลีใต้นะครับถ้าใครยังจำได้ชุดนี้ก็เติบโตขึ้นมาเจอกัน
นี่คือทีมชาติไทยโอกาสมันก็สูงแล้วแหละ

ลุ้นเชียร์กันก็เชื่อว่าจะมีความพร้อม
เงื่อนไขอื่นมาช่วยเราอีกตั้งสิบกว่าข้อ

คือสิบกว่าข้อที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ที่ขึ้นมาบนกราฟิก

ผมว่าตอนนี้เนี่ยลุ้นว่า
หลังผ่านการเลือกตั้งวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ไปเนี่ย
เพราะว่าผมก็ไม่รู้ใครจะได้เป็นนายกสมาคม

แล้วก็สมมุติว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกขั้วนะฮะ

ของนี้ไม่แน่ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง ครับ อืม ค่ะ

ทางท่านพลตรวจสมยศก็เคยเคยบอกว่า

มันไม่ได้เป็นความพึงพอใจของสภาชุดใหม่นะครับ

มีว่ามีเงื่อนไขว่าจะต้องมีหนึ่ง

แต่ยังไงระหว่างนี้ตัดปัญหาตรงนั้นไป
เราแค่ตั้งความสังเกตไว้มาร่วมกันเชียร์

เชียร์ทีมปรีโอลิมปิกกันนะครับ

คุณวิรวิทย์เจริญเชื้อคุยทาง โทรศัพท์ อืม

เป็นยังไงความพร้อมที่น่าจะเป็นข้อมูลที่

แล้วก็ชมฟุตบอลคืนนี้แบบสนุกในการเจอกับญี่ปุ่นครับ
เป็นการฝึกซ้อมเปิดโอกาส สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็มีสื่อญี่ปุ่นจากทีวีอาซาฮีเนี่ยมาสัมภาษณ์ด้วยนะครับ
เป็นนักข่าวสาวสวยเลยทีเดียวนะครับที่บุกมาสัมภาษณ์นะครับ

ก็ทางด้านของคุณซิโก้เนี่ยก็เปิดเผยกับทางอาซาฮีนะครับเท่าที่ได้มีโอกาสฟังจากบทสัมภาษณ์นะครับ
ก็บอกว่ากับญี่ปุ่นเนี่ยคือเขาเขารู้อยู่แล้วว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นทีมที่มีศักยภาพที่สูงที่สุดในสายอยู่แล้วเขามั่นใจตรงนี้
แต่ว่าสิ่งที่เขามั่นใจในทีมของเขาเช่นกันเนี่ยก็คือนักเตะของทีม
คือรู้ใจนะครับแล้วก็เล่นด้วยกันมานานเคยเจอกับญี่ปุ่นชุดนี้ก็เคยเจอกันมาแล้วในส่วนของบางคนนะครับ
เขาคิดว่าแม้ว่าจะเป็นรองแต่ว่าทีมของทีมชาติไทยเนี่ยก็พร้อมสู้ แล้วก็น่าจะน่าจะมีโอกาสด้วยที่จะมีคะแนนหรืออาจจะเก็บชัยชนะได้นะครับ
ก็ต้องรอลุ้นเลยครับว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แล้วก็สื่อทีวีอาซาฮีเนี่ยก็ได้สัมภาษณ์ชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจเพราะว่านักเตะทุกคนตอนนี้มีความมั่นใจมาก
ไม่ได้มีความกดดันเลยแม้แต่น้อยสำหรับนักเตะไทยครับ
เรื่องของสงครามประสาทที่มีข่าวกันเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งคุณวิรวิทย์ก็น่าจะเป็นหนึ่งนักข่าวไทยที่ที่ทางญี่ปุ่นเขาตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะไปรบกวน
นะครับแล้วก็อาจจะมีเชื้อภาหะทำให้เขาติดโรคได้ใช่ไหมครับ

เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ของทีมชาติไทยได้เปิดเผยว่า
มีทางด้านของผู้จัดการทีมของทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
เขาได้มาพูดคุยกับทีมชาติไทยว่า
ทำไมคุณถึงปล่อยให้สื่อเข้าห้องอาหาร
ถ้าเกิดว่าทีมของผมเนี่ยติดเชื้อเป็นตาแดง
หรือว่าป่วยเป็นนู่นเป็นนี่ขึ้นมาเนี่ย

ว่าคือคือในช่วงแรกก็จะมีสื่อที่เข้าห้องอาหารเขาก็ค่อนข้างจะกังวลเรื่องของอาหารว่าสื่อจะเอายาตัวนู้นตัวนี้ไปใส่ในอาหารของเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับ
ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยคือมันก็กั้นกันอยู่ในระหว่างทีมนะครับ ครับ
แต่ว่าก็คือตรงนี้นี่คือเขามีความเป็นมืออาชีพเขาก็ย่อมกังวลเป็นธรรมดา
ส่วนเรื่องที่เขาบอกว่าเขาจะฟ้อง เอ เอฟ ซี เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นแค่คำขู่นะครับ เพราะว่าหลังจากที่เหตุการณ์เมื่อวานเกิดขึ้นเนี่ย
ก็สื่อไทยก็ไม่ได้เข้าไปในบริเวณที่เป็นห้องอาหารเลยนะครับ ก็ตรงนี้ตรงนี้ถือว่าสื่อไทยเนี่ยก็ให้เกียรติทางญี่ปุ่นด้วยนะครับ
แล้วก็ทางทีมเนี่ยทางทีมเองเขาก็ไม่อยากให้ประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ต้องถูกนำมาวิพากษ์วิจารณ์กันในระหว่างสอง ประเทศนะครับครับ
อยากให้ฟุตบอลของเกมในวันนี้เนี่ยเป็นไปด้วยความสนุกสนานแล้วก็ได้รับผลการแข่งขันได้ที่ดีได้รับความกำลังใจที่ดีได้รับสิ่งดีๆประสบการณ์ดีๆกลับไปมากกว่านะครับ
แล้วก็เป็นความอยากให้สื่อทั้งสองประเทศเนี่ยก็รักกันครับประมาณนี้นะครับเขาก็ไม่ไม่อยากจะให้แฟนฟุตบอลชาวไทยคิดมากกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ อ๋อคือคือไม่ใช่สงครามประสาทหรอก
คือเขา ก็เขาเรียกว่าเฝ้าระวังให้กับทีมอะ อืม คือด้วยความที่ต้องเข้าใจอาจจะต้องเข้าใจพื้นฐานคนญี่ปุ่นเขาเป็นคนที่เป๊ะมากทุกอย่างแบบ ไม่ได้เลย สลับนิดเดียวไม่ได้เลย กดตาม อืมครับคือตาม กฎอะ เอา งี้ว่า
มันเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามกับเราอย่างสิ้นเชิง นะฮะ พูดถูกใช่ครับ
อะตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมครับ
ครับก็ต้องถือว่าถือว่าสื่อสื่อของญี่ปุ่นเขาก็เขาก็ค่อนข้างกังวลตรงนี้แหละครับเขาก็เลยเลยเลยต้องเลยส่งสารเตือนมานะครับแต่ว่าที่ที่ไทยทำเนี่ยก็คือก็ไม่ได้ละเมิดกฎนะครับแต่ว่าเป็นเป็นการที่สหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียเจ้าหน้าที่ก็ก็คือก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่อนุญาตให้เข้าไปในห้องอาหารครับก็เลยคิดก็เลยสื่อไทยก็ครับ ทำตามกระ

จะได้การทำข่าวด้วยแต่ของเขานี่ไม่มีของเขามันมีกำแพงกันคือเจอขนาดนั้นเดียวก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีในส่วนของเขานะครับตรงนี้เอาเป็นว่าเราไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องนั้นนะฮะทุกอย่างมันจะอยู่ที่คืนวันนี้ที่ทั้งสองทีมเนี่ยคือไทยญี่ปุ่นที่ไม่ใช่ดินแดงนี้นะที่เยอะต้องเจอกันในคืนวันนี้ไปดูตรงคะแนนต

เกมแรกนะครับ ผมว่าเขาก็จะเล่นบอลเนี่ยมีจุดเด่นก็คือด้านข้างนะฮะด้านข้างของเขาแล้วก็จะเปิดเข้ามาโจมตีศูนย์หน้าก็เป็นลูกครึ่งจาเมกาหรืออะไรเนี่ย
นะครับตัวสูงใหญ่แต่เขาจะไม่ได้ให้เป็นตัวยิงประตูแล้วครับ จะเป็นตัวพักบอลแล้วให้จังหวะสองคอยเก็บตกมากกว่า
ญี่ปุ่นจะเล่นแบบนี้ เพราะนั้นไทยต้องเล่นให้ละเอียดมากขึ้นกว่าซาอุดิอาระเบียนะครับ แล้วก็จะต้องประกบผู้เล่นมาร์คผู้เล่นญี่ปุ่น ไม่ให้คลาดสายตาเลย เพราะเขาเล่นเนี่ยมีวินัยมากนะครับ
แต่ผมมองว่าเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวเราไม่เป็นรองนะ นะครับเรื่องจังหวะลูกเล็กๆน้อยๆเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเราทำได้เนี่ยบางทีนั้นอาจจะไปสู่สกอร์เลยใส่สกอร์เลย นะครับเกมนี้ผมมองว่าไทยไม่แพ้ และโอกาสใกล้เคียงที่สุดกับคำว่าเราจะหักดาบซามูไรคือค่ะ ครับ ค่ะ อืม คืนวันนี้ครับผมก็ขอพูดเป็นกำลังใจไว้ว่าเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วบอลไทย
สุพรรณบุรีศูนย์ประตูต่อห้าถ้าผม จำไม่ผิดนะผมเป็นกองเชียร์เนี่ยผมนั่งร้องไห้หน้าจอโทรทัศน์เลย แล้วญี่ปุ่นใช้เราเป็นบันไดปีนขึ้นไปสู่การเป็นยอดทีมระดับโลกจนถึงปัจจุบันนี้ เพราะนั้นมันจะไปแปลกอะไรถ้าทีมชาติไทยจะผลัดกันใช้ญี่ปุ่นเป็นบันไดเพื่อให้เราก้าวค่ะ ขึ้นไปสู่ระดับท็อปของเอเชียบ้าง ก็เป็นโอกา

บอกว่าดูจากฟอร์มของทั้งไทย

แต่โอกาสชนะก็มีเหมือนกัน

ตอนนั้นเราไม่ได้เตรียมทีมอะไรเลยอะ

ก็คือเขาเรียกว่าบททดสอบของญี่ปุ่นเนี่ย

ความซวยอะมันรวมในเกมแรกหมดแล้ว แล้วเรา อ่า

เขาก็อาจจะหงุดหงิดเหมือนที่นักข่าวเรา
เข้าไปรับประทานอาหารหรืออยู่ในห้องอาหาร
วันนี้เขาอาจจะเจอการเล่นของไทยแบบนั้น

ขอให้ไทยเล่นแบบสบายนะครับคือลงไปเป็นแบบมวยรอง

อย่างน้อยยื้อเสมอที่พี่บีบอกก่อนเดี๋ยวโอกาสชนะมีไหม

ค่ะ
ดูจากหูและหางก็คงรู้แล้วว่าเจ้านี่คือสุนัขจิ้งจอก
หรือที่คนไทยเรียกว่าจิ้งจอกทะเลทราย
น้ำหนักเฉลี่ยไม่เกินสองกิโลกรัม
เมื่อเทียบไซส์กับสุนัขบ้านจะมีขนาดเท่ากับชิวาว่าเท่านั้น
ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในทะเลทราย
เหตุผลที่ประเทศกาต้าเลือกเจ้าจิ้งจอกทะเลทรายนี้มาเป็นมัสคอตหรือสัตว์นำโชคประจำการแข่งขัน
เนื่องมาจากคุณลักษณะเฉพาะของมันอย่างความฉลาดหลักแหลมและความเร็ว
แต่ก็มีความสามารถปราดเปรียวและพร้อมที่จะก้าวไปเป็นนักเตะดาวเด่น
ในวงการฟุตบอลต่อไป